ช่วงค่ำสองทุ่มสิบห้าไทยเจอบาเรนก็มีนักเตะบาดเจ็บคนเดียวนะครับ
นั่นก็คืออิราฟานดอเลาะที่เหลือพร้อมในการลงสนาม
สิบตัวจริงก็ติดตามกันได้นะครับ
เดี๋ยวลุ้นกันในช่วงของข่าวเที่ยงแล้วกัน สี่ สอง สาม หนึ่ง

นิชิโนก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่า

เขาก็วิเคราะห์ดูแล้วว่ามันเป็นเกมที่ยากแน่แหละ
เกมแรกนะครับแล้วก็จะพยายามเลือกแท็กติกที่ดีที่สุด
เพื่อให้ไทยนั้นคว้าสามคะแนนให้ได้

เกมแรกวันนี้เจอบาเรนนะครับแปดมกราคม
มกราคมนั้นเจอกับออสเตรเลีย
และปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม สิบสี่ มกราคม

ทุ่มสิบห้านาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ